ตัวเลขชัดเจนยังคะบขศค่ะว่าตัวเลขมันมันมีความหนาแน่นผิดปกติ
ในช่วงสักกี่วันที่ผ่านมาคะคุณจิรศักดิ์
เอาเป็นว่าตัวเลขที่เราผิดปกติเนี่ยก็คือเมื่อวาน
ค่ะยี่สิบสองค่ะ ครับ
สรุปว่าเมื่อวานนี้มีคนเดินทางจากกรุงเทพออกต่างจังหวัดเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน คนนะครับ
เป็นเหตุการณ์เมื่อวานทีนี้
ห้าหมื่นคนเนี่ยต้องต้องต้องลองเทียบอย่างนี้ว่า
ถ้าเป็นเทศกาลปีใหม่เนี่ยวันพีค
เลยวันที่ประชาชนเดินทางมากที่สุด
ค่ะอ่าแต่ก็สงกรานที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยจะ

ใกล้ๆสองแสนหนึ่งอันนี้คือคือคือปริมาณเทศกาล
คำว่าน้อยกว่าเทศกาลเนี่ยก็ยังถือว่ามากกว่าวันปกติธรรมดา
เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูปริมาณแปดหมื่นเนี่ยยังยังไม่คุยเรื่องการควบคุมโรคก่อนนะครับ
ดูเรื่องปริมาณประชาชนที่จะเดินทาง แปดหมื่น เนี่ยเราก็ถือว่าอยู่ในวิสัยที่เราบริหารจัดการได้ไม่ยาก
แต่ประเด็นปัญหาเมื่อวานนี้เนี่ยเอาเรื่องของจำนวนเนี่ยปรากฏว่า
กลุ่มที่เราคิดว่าเป็นประเด็นปัญหาเลยก็คือที่หมอชิดเมื่อวานที่ตีว่า ห้าหมื่น คน นะ ครับ ค่ะ
คนเนี่ยถ้ามีการวางแผนดีเนี่ยก็สามารถระบายได้รวดเร็ว
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือคนที่เดินทางเข้ามาในสถานีเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่า
จะมีประชาชนเข้ามาในสถานีสักเท่าไหร่
ผมพูดในเรื่องของปริมาณก่อนนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้เราจะคาดเดาไม่ได้เนี่ย
เราก็มีรถที่จะเตรียมเสริมไว้เนี่ยเพียงพอ

แต่เพียงแต่ขั้นตอนก็จะช้าหน่อยว่าทุกคนจะเดินทางไปที่ไหน
ปริมาณเท่าไหร่พอเต็มหนึ่งคันปุ๊บเราก็เสริมรถให้ทันที
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็จะช้ากว่าปกติ
เทศกาลเรารู้ว่าประชาชนเดินทางไปที่ไหนเท่าไหร่
เพราะมีการจองตัวล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเราจัดรถเตรียมตัวได้
ที่สำคัญก็คือรถของบคศเนี่ยถ้าเป็นเทศกาล
เราก็จะไปออกที่ขอบอถ้าจำได้ประมาณสองหมื่นกว่าคน
เราก็เคลียร์ออกไปนอกพื้นที่ได้แล้ว
แต่เมื่อวานนี้มาหมดเลยห้าหมื่นคน

ในปริมาณ ห้าหมื่น คนเนี่ยเราบริหารจัดการได้
คิดว่าในเรื่องของการนำส่งไปปลายทางเนี่ย
ไม่มีประเด็นปัญหาช้าหน่อยแต่แต่เคลียร์ได้
เนี่ยก็หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเคลียร์ออกนอกสถานีสามทุ่ม
ครึ่งก็เกือบหมดแล้วสี่ทุ่มครึ่งนี่เราก็ปิดจ็อบเราแล้ว

อันนี้พูดพูดเฉพาะในในมุม
ปริมาณผู้โดยสารกับการระบายผู้โดยสารให้ออกไป
ปลายทางนะครับ

คือจริงแล้วส่วนใหญ่ที่กังวลจากภาพที่ออกมา
ก็คือน่าจะเป็นจากหมอชิดเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ

หมอชิดจะโป่งสุดเพราะว่าห้าหมื่นใช่ไหมคะเกินครึ่ง
เกินครึ่งของจำนวนตัวเลขที่ใช้บขศนะคะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติเรียนเอาหมอชิดออกก่อนนะคะ
เอกมัยกับสายใต้เนี่ยตัวเลขมากผิดปกติไหมคะ
ไม่ครับมากกว่าปกตินิดหน่อยครับ
แต่อยู่ในวิสัยที่ไม่มากจน ไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะว่าสองหมื่นกว่าคนนี้ต้องถือว่าไม่ยากสบายค่ะ
เอกมัยสายใต้ที่บอกว่ามากกว่าปกติ
มากกว่าปกติช่วงที่เป็นเทศกาลใช่ไหมคะ
ไม่ครับถ้าเทียบกับเทศกาลน้อยกว่าครับ แต่ มากกว่าวันธรรมดา ถูกต้องครับ อ๋อคือมากกว่า ปกติ ของวัน ทั่วๆไปอ่าส่วนของหมอชิดเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย
เพียงแต่ว่าอย่างที่ทางคุณเจรศักดิ์บอกไว้
คือว่าของหมอชิดเนี่ยตัวเลขมันขออภัยค่ะรูปมันจะออกมา
มันจะดูอึดอัดสักนิดหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ไม่ได้จองตัวกันไว้ก่อน
ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็ซื้อแล้วก็จะกลับเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือคือผมผมจะขออนุญาตแยกสองประเด็นจะได้เห็นภาพผมพูดในเรื่องของปริมาณ ประชาชนที่จะเดินทาง

อย่าให้ผู้โดยสารตกค้างที่สถานีถูกไหมฮะ
แต่วันนี้มันมีปัจจัยตัวอื่นเข้ามา
ประเด็นว่า ประเด็นที่เป็นปัญหาเนี่ยหนึ่งในเรื่องของจำนวนประชาชนที่จะเดินทางเนี่ยเราพอ
ที่จะรองรับในการที่จะบริหารจัดการให้เดินทางได้
แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาคือประเด็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย
ซึ่งเมื่อวานนี้บขศทำอะไรไปบ้าง
เราเราทำสามสี่เรื่องหลักเคร่งครัดมากด้วยนะครับ
ในเรื่องของหนึ่งการคัดกรองผู้โดยสารที่จะเข้ามาในสถานี

แล้วเราก็เนี่ยมีเจลล้างมือนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราปิดกั้นช่องที่จะเข้า

นั่นหมายความว่าเราเราก็สามารถที่จะทำ entry scan ปริมาณผู้โดยสารได้นะครับสองเนี่ย
ในตัวสถานีเองเราทำความสะอาดทุกวันเป็นปกติอยู่แล้ว
ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้เมื่อเช้าในทางกองทัพบกท่านก็อนุเคราะห์มาล้างสถานีให้เรานะครับ
หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เมื่อคืนไปแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงคืนคืนนี้เนี่ยก็จะมาล้างอีกรอบ
เพราะฉะนั้นเราก็จะทำความสะอาดสถานีแบบขนาดใหญ่ทุกวันอยู่แล้ว
มาพูดถึงปัญหาเมื่อวานที่เราเจอแล้วเราจะต้องแก้ไขปรับปรุงเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในห้องอาหารในลิฟต์ในที่นั่งพักคอย
เราก็ติดป้ายแล้วฮะติดป้ายว่าต้องนั่งห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เมตรนะฮะอย่างน้อยหนึ่งเมตรเราดำเนินการนโยบายนี้
แต่ว่าก็ต้องเรียนตามตรงเมื่อวานนี้พื้นที่ที่เรามีเนี่ยหนึ่งคนหนึ่งตารางเมตรเนี่ย
เราไม่สามารถรองรับคนห้าหมื่นได้
เข้าใจค่ะไม่ไม่ง่ายหรอกค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือที่เราเจอปัญหา
ให้เป็นไปตามมาตรฐานหนึ่งคนหนึ่งตารางเมตรได้ทุกคน
ได้แค่บางพื้นที่นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยการ จอดรถที่จะรับผู้โดยสารขึ้นเนี่ย
เราจอดทุกช่องของชาญชาลาลองนึกภาพนะครับ
งั้นพอจอดทุกช่องเนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าคนถึงสามสิบคน
แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่แค่สี่
ถึงห้าตารางเมตร ทีนี้มันก็ เลยดูดูแออัด นะฮะดู แออัด อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเอาตัวจับบอกว่าทุกคนต้องยืนห่างกันเนี่ยยังไงก็พื้นที่รองรับไม่ พอ ที่ไม่พอค่ะ
วันนี้ถ้าหนาแน่นอีกเราจะขยับช่องเป็นช่อง
เพื่อที่ให้ประชาชนกระจายตัวออกไปอัตโนมัตินะครับ ในเรื่อง ค่ะ คือ
เชิญคุณจีรศักดิ์ก่อนค่ะเดี๋ยวที่ฉันถามปิดท้ายได้เชิญค่ะ
ในเรื่องในเรื่องเนี่ยเราเราก็ดูว่าต้องขอความร่วมมือก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
เมื่อวานนี้ประชาชนจะเป็นสองกลุ่มหลัก
กลุ่มหนึ่งก็คือจะเดินทางกลับประเทศตัวเอง
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าที่ที่มาทำงานในกรุงเทพแล้ว
ให้หยุดสองอาทิตย์ก็กลับบ้านดีกว่า

กลุ่มคนไทยเราสื่อสารได้ค่อนข้างชัดเจนก็ให้ความร่วมมือดี
แต่กลุ่มที่ต้องเดินทางกลับประเทศตัวเองเราบางทีเราอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจ
แล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วจะขึ้นรถให้ได้จะเข้าแถวซื้อตั๋ว
ก็ไม่รู้เรื่องก็ยืนกันไม่เป็นไรไม่ต้องมาห่วงผม
อันนี้ประเด็นที่เราที่เราในเรื่องของการสื่อสาร
ก็ไม่มีแจกด้วยเฉพาะเจ้าหน้าที่เราก็ไม่พอนะครับเมื่อก่อนเรามีแจกแต่อันนี้คือประเด็นที่ที่เราจะต้องสื่อสาร ว่า
เราจะต้องเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าบางคนประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อวานไม่ไม่มีหน้ากากสวมมา
อันนี้ก็คือประเด็นปัญหาที่เจอครับ

ตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งมีให้ส่วนหนึ่งต้องหามาเองครับ
เพราะว่าเราเราหาให้ไม่ทันจริง
เรียนถามถามเป็นความรู้พื้นฐานแล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐานด้วยนะคะ
คุณจิรศักดิ์ว่าตามปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ของไทย
อย่างพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างชาติที่เขาต้องกลับบ้านรอบประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเดินทางเขาเขาจะใช้บขศเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะใช้บขศเป็นหลักครับเพราะว่าเขามีสัมภาระ
ทีนี้ค่ะโดยโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่ แรงงานต่างชาติเดินทางกลับ
จะใช้ที่ไหนเป็นหลักคะที่ที่หมอชิดสายใต้หรือที่เอกมัยคะ
จะที่หมอชิดครับเพราะว่ากลุ่มหนึ่งจะไปทางแม่สายแล้วก็แม่
สอดอันนี้คือฝั่งพม่านะครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือจะมาทางมุกดาหารหนองคายอุบลอุดร
และที่สำคัญก็คือว่าเรามีเส้นทางระหว่างประเทศอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเราเราได้รับนโยบายว่ามีการปิดด่าน
ฉะนั้นการเส้นทางเดินรถระหว่างประเทศเราก็ต้องหยุดไปโดยปริยาย
ซึ่งเมื่อวานไม่มีไม่มีเดินรถ
เมื่อวานไม่มีเดินรถระหว่างประเทศทั้งสิบห้าเส้นทาง
ตามปกติแล้วคือถ้าสมมุติเป็นเวลาปกติไม่มีโควิด
ไปถึงกัมพูชาเลยถูกไหมคะ ถูกต้องครับ

กรุงเทพก็แล้วกันเพราะกรุงเทพประกาศแรงสุดก่อนสุดเนี่ยนะคะ

เท่ากับว่าทันทีคือบขศก็ไม่มีเส้นทางที่จะไปประเทศเพื่อนบ้านเลย

เอ่อคือคนละประกาศกันครับประกาศปิด

พอเราเห็นว่าไม่มีการข้ามแดนได้

อันนั้นเป็นเรื่องของเส้นทางระหว่างประเทศนะครับ
คือประกาศปิดสถานประกอบการต่างเนี่ย

เราก็ได้ยินว่าให้ทุกคนอยู่บ้าน
ฉะนั้นเนี่ยก็แต่ปรากฏว่าทุกคนไม่ยอมอยู่
ซึ่งบขศก็ต้องให้บริการนะครับเราก็
ไม่สามารถบอกว่าไม่ได้ผมไม่เดินรถเนี่ยไม่อยู่ในอำนาจที่บขศจะทำได้เรามีหน้าที่
ที่จะต้องถ้าประชาชนจะเดินทาง

เพราะฉะนั้นจริงแล้วคืออิงการประกาศปิดด่าน

แล้วคาดเอาว่าคนจะออกนอกกรุงเทพ

คือที่ที่ต้องที่ต้องยกเลิกเส้นทางสิบห้าที่ว่าคือเรื่องด่าน

คืออย่างนี้ครับพอประกาศปิดด่าน

ก็คือเรายกเลิกเส้นทางข้ามประเทศ
เพราะรถเราต้องวิ่งข้ามข้ามด่านไปใช่ไหมครับ ค่ะ

สองเนี่ยเขาบอกว่าปิดด่านก็คือปิดวันนี้
จากจากที่ประกาศเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับว่าจะปิดวันนี้
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาเดินทางหนึ่งวัน
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยคนเข้ามาเดินทางเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าต้องไปให้ทันด่านปิด นะครับ

ถ้าใครจะกลับประเทศต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวด่านจะปิด
แต่ว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเส้นทางระหว่างประเทศถ้า

เขายังสามารถเดินทางไปจังหวัดที่เป็นขอบแดนขอบชายแดนได้
ส่วนใหญ่ไปลงที่จังหวัดไหนคะคุณจีรศักดิ์
ถ้าถ้าสมมุติไม่ถ้าไม่ข้ามทันที
จริงแล้วตัวเลขก็เป็นอย่างที่กรุงเทพมหานครบอกนะคะ
ว่าราวแปดหมื่นกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
แต่ว่าเห็นภาพชัดขึ้นหลังจากที่บขศบอกว่า
จริงแล้วคือเบากว่าตอนปีใหม่สงการตามเวลาปกติเยอะเพียงแต่ว่า
คน walk in เอ่อคือเดินเข้าไปเพื่อซื้อตั๋วเยอะไม่ได้จองล่วงหน้า เพราะฉะนั้นการ
บริหารจัดการจำนวนคนค่อนข้าง เป็นงานช้างนะคะยังไง ยากขึ้น
เบื้องต้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกับบขศอีกนะคะยังไงตอนนี้
ขอบคุณทางบขศก่อนค่ะคุณจีรศักดิ์ค่ะ ครับยังไงก็ประชาสัมพันธ์
สองเรื่องให้ผมหน่อยนะครับ ค่ะ ไม่จำเป็นจะเดินทางสองถ้าจะเดินทางต้อง
ต้องดูแลตัวเองแบบเคร่งครัดนะไม่ว่าจะเป็น หน้ากากเจลแล้วอืม
ก็ไม่ไปอยู่ใกล้ บุคคลอื่นหรือว่าจุดเสี่ยงนะครับ ก็ขอแค่นั้นแหละครับ เข้าใจค่ะยังยังไงยังไง
พยายามหาหน้ากากให้เจ้าหน้าที่เยอะหน่อยนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้จะหายังไงให้เพราะทุกคน
ไม่ทราบว่าจะขอรับบริจาคออนไลน์ไอออนนี่เลยได้เปล่า ได้ได้เอางี้เลย
คืออย่างนี้ค่ะที่ฉันก็พยายามถามเหมือนกันคือถ้าจะบอกว่าทุกหน่วย
งานเจ้าที่ทุกฝ่ายมีพร้อมคือไม่ใช่คือจริงจริงบขศก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่ถ้าใครอยากจะไปบริจาคให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรับถูกไหมคะ
รับครับจริงไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วเมื่อก่อนหน้านั้นเราแจกประชาชนด้วย
ถ้ามีเหลือก็ดีค่ะจะได้แจกประชาชนด้วยนะคะ

แล้วก็เพื่อคนเดินทางที่เขาหาไม่ได้ด้วยนะคะ